เอาล่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะ
มาดูประเด็นฮอตในโลกออนไลน์กันหน่อย
วันนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงถูกแชร์กันเยอะ
กรณีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นกรณีที่คนร้ายไปแอบขโมยรองเท้าของนักท่องเที่ยวชาวยุโรป
คือเขาก็จะเล็งแหละค่ะว่ายี่ห้อไหนดียี่ห้อไหนแพง
ก็พฤติการก็คือทำทีว่าไปจอดเทียบไปถอดรองเท้าใกล้กับที่นักท่องเที่ยวถอด
แล้วเขาก็พอถอดรองเท้าเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเอารองเท้านักท่องเที่ยวค่ะ
ทำทีว่าเป็นเจ้าของก็ใส่ออกมาเลย
มันอยู่ใกล้กันคนที่เห็นแบบเผินก็คงใส่รองเท้าตัวเอง
ใช่เขาก็ไม่ได้สังเกตนะครับคุณผู้ชมเนี่ยคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้ถูกแชร์ออกมาในโลกออนไลน์นะคะคือตอนนี้เนี่ยก็วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
ว่าไปทำอย่างนี้มันเสื่อมเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะ
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
คนก็มาเที่ยวกันเยอะแล้วก็คุณมาทำแบบนี้มันเสื่อมเสียมาก
เจ้าของคลิปที่เอามาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าคืออาจจะไม่ได้แก้ปัญหานะ
สำหรับการโพสต์คลิปเนี่ยแต่เป็นการป้องปลามไง
ถ้าเกิดว่าคนที่เห็นคลิปนี้แล้วเป็นคนร้ายที่เขาเห็นเนี่ยเขาอาจจะเอ๊ะกลัวกังวล
กลัวว่าอาจจะโดนลงโทษหรือเปล่าตามกฎหมายก็เลยไม่อยากทำอีก
เนี่ยคุณผู้ชมวันนี้กลุ่มคนในโลกออนไลน์โดยเฉพาะชาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาแชร์คลิปเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นนะอายุสักประมาณยี่สิบปีเศษ
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำแขนยาวพับแขนด้วยนะก็ไว้หนวดไว้คราวแล้วค่ะ
ผมรองซองรองทรงสวมกางเกงขาสั้นคือก่อนที่จะมานั่งแบบนี้นะ
ขับมาจอดแล้วก็ตีเนียนแบบนี้ค่ะเหมือนกับว่าทำทีว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหมือนมาเที่ยวเองอะเนาะ มาเที่ยวเองมานั่งกดโทรศัพท์ดูมานั่งถ่ายรูป
พอสบโอกาสก็จอดรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็เดินขึ้นไปขโมยรองเท้าของนักท่องเที่ยวชาวยุโรป
บริเวณทางขึ้นบันไดไปวิหาร
ภายในวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อสอบถาม
ไปที่รอปภของทางวัดทราบข้อมูลมาบอกว่า

สดร้อนสักประมาณหกโมงเย็น
มีชายวัยรุ่นตามในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ริมถนนด้านล่าง
หลังจากนั้นก็พฤติการก็คือ
ทำทีว่าดูลาดเหลาดูไปดูมา
แน่ใจว่าเอาล่ะไม่มีใครมาจับตา

เนี่ยคุณผู้ชมใส่ไปแล้วค่ะ
แล้วก็ก้มดูมือถือตัวเองด้วย

คือพยายามทำทุกอย่างให้มันเนียนที่สุด
ก็คือไปจอดรองเท้าของตัวเองเนี่ย
ใกล้กับรองเท้าของนักท่องเที่ยว
ยี่ห้อดีเลือกยี่ห้อแพง
จังหวะนั้นก็ทำทีเป็นว่าดูโทรศัพท์มือถือ
คือทำตัวยุ่งอะค่ะเนียนนะคะ
แล้วรองเท้าที่เขาสวมออกไปเนี่ย

ดูมือถือแล้วก็อันตฐานหายไปเลย
ค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มานี่ก็เป็นแพง

แต่ว่ามาก่อเหตุขโมยของคนอื่นเนี่ย

หลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ใส่กลับโรงแรมเนี่ยนะคะเขาก็ไปแจ้งกับรอปภของทางวัด
ทางวัดก็เอารองเท้าใหม่มาเปลี่ยนให้เรียบร้อย
ทีนี้เขาก็แนะนำนักท่องเที่ยวให้ไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศ
แต่ผู้เสียหายบอกว่ารีบรีบจะกลับประเทศ
วันนี้มีเที่ยวบินแล้วนะคะก็เลยไม่ได้เข้าแจ้งความ
สรุปรองเท้าของเขาหายแล้วก็เสียความรู้สึก
กับการมาเที่ยวประเทศไทยก่อนจะกลับบ้านนะคุณ
คือสิ่งที่มันน่ากลัวตามมาคืออะไรรู้ไหม
กลัวเขาว่าเขาจะไปพูดต่อบอกต่อโดยเฉพาะ
พลังโซเชียลมันรุนแรงมากมันมีอิทธิฤทธิ
ทำลายล้างได้สูงมากถ้าเกิดว่ามันถูกส่งต่อออกไปเนี่ย
แน่นอนคือภาพลักษณ์เราพังยับเยินค่ะ
ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวนะเอาล่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์
ก็เจ้าของที่เขามาแชร์เนี่ยเขาบอกว่า
ก็เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้ใครมาก่อเหตุในลักษณะนี้ซ้ำอีก
เพราะแน่นอนนะคะอย่างที่เราบอกไปว่า
คือประเทศไทยมันเป็นเมืองท่องเที่ยว

โดยเฉพาะเชียงใหม่ก็เป็นเมืองขึ้นชื่อเรื่องของการท่องเที่ยว
เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่

แล้วพอภาพนี้มันออกไปมันเสียค่ะมันพัง
และที่พระธาตุดอยสุเทพนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะ

มีขโมยลักษณะนี้แต่เป็นผู้หญิง
ครั้งที่แล้วนี่เป็นผู้หญิงจูงลูกไปด้วยนะคุณ
แล้วไปขโมยรองเท้านักท่องเที่ยวแบบนี้เหมือนกันเลย
เห็นคลิปนี้นะคะใครที่คิดจะทำนะคะ
ที่นี่มีกล้องวงจรปิดเห็นหน้าชัดเจนนะคะ